มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคลิปอุทาหรณ์โดยเฉพาะพนักงานร้านสะดวกซื้อ
หรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะคะ ก็เป็นคลิปที่นำมาเตือนกันนะคะ
โดยเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่แยกสุธิศาในร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งคุณผู้ชมคะมีโจรเข้าไปทำท่าทีว่าขอแลกเงินกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แต่จริงก็ไม่ได้แลกนะคะฉกเงินเลยไปต่อหน้าต่อตา

เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจากภาพคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าก็ชายเป็นชายวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
เดินเข้ามาทำทีว่าจะขอแลกเงินจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ถือแบงค์ร้อยเข้ามาหลายใบแล้วล่ะค่ะเนี่ยนะคะวาง
ก็เหมือนจะแลกแต่ก็ไม่แลกอันนี้ค่ะฉกไปเลย
ดื้อแบบนี้เลยค่ะต่อหน้าต่อตาเลย
ผู้ที่แชร์คลิปนี้บอกว่าเป็นเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
แถวแยกสุธิศาลช่วยกันแชร์กันไปอย่าให้คนแบบนี้มีที่ยืนค่ะ
งานนี้ไม่น่ารอดฝีมือตำรวจนะคะเพราะว่าจากภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านสะดวกซื้อสามารถจับภาพพฤติกรรมแล้วก็ท่าทาง
รวมถึงใบหน้าของคนร้ายขณะที่เดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อได้อย่างชัดเจน
คุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบ้างก็บอกว่าคนร้ายมีจังหวะถ่วงเวลา
พนักงานก็ตามใจลูกค้าเกินไปไม่เก็บเงินที่คนร้ายนำมาแลกไว้ก่อน
บ้างก็บอกว่าคนสมัยนี้หากินง่ายเกินไป สุดท้ายคลิปนี้อยากฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเพราะว่าท่านจะจนใจเองค่ะ